เป็นเหตุการณ์ที่รถพยาบาล
ขณะที่รีบไปส่งผู้ป่วย

แต่ว่าไปฝ่าเลนตรงเลนหนึ่งนะฮะ

กลายเป็นชนกันกลางแยกครับ

แต่เขาเปิดไฟสัญญาณแล้วนะฮะ
แต่พอมาถึงแยกคุณ
อันนี้เราก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะนะฮะ

และอีกอย่างรถคันดำเขามาตามสัญญาณไฟเขียว

บริเวณสี่แยกไฟแดงถนนศรีศุกร์

ที่กำลังจอดรอไฟแดงเหมือนกันนะครับ
รวมทั้งหมดเสียหายไปสามคันนะฮะ

ของโรงพยาบาลกู่แก้วนะครับให้การแบบนี้

ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
โดยมีพยาบาลแล้วก็ผู้ป่วยอยู่ด้านหลัง

เพื่อขอทางตามหลักปฏิบัติ
กระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นตรงสี่แยกตรงนี้นะครับ
เขาบอกเคราะห์ดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่ทำให้คนขับรถเก่งที่สวนมา
พยาบาลและผู้ป่วยที่อยู่หลังรถตู้ฉุกเฉินเนี่ย

แล้วก็รถพังยับเยินก็ต้องเอารถตู้พยาบาลคันอื่น

ว่ารถตู้ของโรงพยาบาลก็วิ่งสวนเลน
แล้วก็ฝ่าไฟแดงออกมากลางสี่แยก

คือเรื่องแบบนี้มันต้องเป็นอุทาหรณ์นะ
คือรถตู้ฉุกเฉินรถกู้ภัยอะไรต่าง
พอมาถึงแยกมันก็ต้องมีการชะลอ
เพื่อที่จะดูข้างด้วยนะฮะดูว่าฝั่งไหนเข้ามายังไงบ้าง
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แยกที่
แยกที่มีการใช้ทางร่วมแบบนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจริงๆ นะ ใช่ ครับ